เขาเตือนแล้วนะครับเดี๋ยวฝนจะ ตกลงมาอ้อ

แล้วของใครเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยววันสองวันนี้ฝนจะตกแล้วต้องรีบเก็บซะ

ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีการประกาศเตือนเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
แน่นอนสิ่งที่เราได้มีการพยากรมาก่อนหน้านี้นะครับ

แต่ว่าก่อนที่อากาศจะเย็นลงเนี่ยฝนจะมีการกระจายตัวในหลายพื้นที่
เป็นฝนฟ้ากระนองฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย ครับ
ซึ่งการเข้ามาสร้างความแปรปวนในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของของความหนาวเย็นในเดือนนี้นะครับอ่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นการหนาวเย็นเหมือนสะสมพอยต์
ค่อยๆสะสมวันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นแล้วก็ สะสม สะสมสะสมไป เหรอ ฮะ

อันนี้ก็เดี๋ยวดูโปรโมชั่นก่อน ว่าจะถึงเมื่อไหร่
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะความเย็นจะเข้ามาสะสมเรื่อยๆนะครับ
ดังนั้น ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการ เกิดการปะทะกันระหว่างอากาศเย็นอากาศร้อนนะครับ
บอกว่ารอบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้อีสานเหนือ ลดลงประมาณ สองถึงสี่

หนึ่งถึงสาม อันนี้รอบแรกรอบต่อไปคือกลางสัปดาห์หน้านะครับ

แต่ว่าแน่นอนครับรอบนี้อากาศเย็นที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
จะส่งผลอะไรต่อเมืองไทยของเรา

มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมสดๆตอนนี้นะครับ
ก็จะพบการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มเมฆนะครับ

มีหลักสองกลุ่มก็คือกลุ่มฝนบริเวณทางตอนล่าง
กับกลุ่มเมฆที่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบน
สังเกตว่ากลุ่มเมฆที่เป็นเร็วตอนบนเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้อยู่แถวบริเวณจีนทางตอนบนหน่อยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ค่อยเลื่อนระดับลงมานะครับ
อยู่แถวบริเวณจีนตอนกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณแถวบังคลาเทศตรงนี้นะครับ
ซึ่งนี่แหละครับเป็นการตรวจสอบฝนณขณะนี้นะครับ
ที่มีการตกแล้วก็กระจายตัวอยู่ภาคใต้เมืองไทยของเรานะครับ
ตอนนี้กลุ่มฝนก็มีการกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุมพรนครศรีธรรมราชนะครับ
พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ระวังหน่อยนะครับ
คลื่นลมบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไล่ลงไปจนถึงตอนล่างค่อนข้างแรงนะครับ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ

สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงในวันนี้นะครับ
ก็พบว่าหลายพื้นที่นะครับในเมืองไทยนะครับ
ทั้งเหนือทั้งอีสานอากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
โดยวันนี้เนี่ยนะครับต่ำสุดในบริเวณพื้นที่ตอนบนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนกลางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อยู่นะครับ
เพราะว่าความชื้นเข้ามาเยอะส่วนตอนบ่ายนะครับจากความร้อนที่เกิดจากความชื้นเนี่ยนะครับ
จึงทำให้อุณหภูมิในบริเวณตอนกลางค่อนข้างสูงนะครับประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศานะครับ
วันนี้อาจจะยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดมากนะครับ
แต่ถ้าหากหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่านี้นะครับ
สีม่วงครับคืออากาศเย็นนะครับส่วนสี ส้มๆเนี่ยนะครับคืออากาศร้อนชื้น
ถ้าหากมีสีส้มเยอะก็อากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับ
จะสังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการเคลื่อนที่ของอากาศเย็นเนี่ยนะครับลงมาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งนี่คือวันพรุ่งนี้นะครับสีฟ้าเข้ามากินพื้นที่สีส้มๆมากยิ่งขึ้นนะครับ
หมายความว่าความเย็นเนี่ยนะครับจะเข้ามาในเมืองไทยของเรานะครับ
ไล่อากาศร้อนชื้นที่ทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าวเนี่ยนะครับออกไป
ส่วนตัวนี้แหละครับเป็นตัวปัจจัยที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับ
แล้วก็วนขึ้นไปทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ลักษณะกระแสลมเป็นช่วงยกตัวขึ้นนะครับ
อากาศจึงร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับจะเป็นช่วงที่กระแสลมมีการ กดลงมาแบบนี้นะครับ
อากาศที่ร้อนๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและถูกกดลงมาจากอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
จึงทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
แบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคกลางตรงนี้นะครับที่มีสีม่วงเนี่ยนะครับ
คือกระแสลมนี้พาดผ่านอยู่รวมไปถึงภาคเหนือ
อาจจะมีความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
วันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดมากนักนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับที่มีโอกาสเจอกัน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เองเนี่ยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษใครจะเดินทางสัญจรนะครับ
แล้วก็หยุดยาวด้วยนะครับก็ต้องระวังนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือบางจุดอาจจะมีฝนเกิดขึ้น
ส่วนภาคใต้ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับเรื่องของฝนถ้าหาก
นั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับในช่วงหยุดยาวนี้
เดี๋ยวผมไปเก็บข้าวก่อนอันนี้ไม่มีของใครใช่ไหม ไม่มี
งั้นผมเก็บเป็นสัมปทานผมเลยแล้วกัน เออเก็บเลยระวัง